ไม่แน่ใจว่าจะอวสารพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่านะคะ

โดยเฉพาะหลักแกนนำเนี่ยค่อยทยอยออกไป

หลังจากนั้นก็คุณกษิตพิรมอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ
ต่อมาก็คุณสมชัยศรีสุธิยากร
คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์

และคนนี้เป็นคนสำคัญของพักด้วย
เป็นคีย์แมนคนสำคัญ

เสียงเพลงคลวนมาตรงลาแล้วเพื่อน

ใช่ค่ะคือเมื่อวานนี้นะคะมีการจัดงานปีใหม่

คือเน้นกลุ่มเล็กไม่ใช่จัดของพักนะคะ
จะเป็นคนสนิทของคุณอภิษฎเวชชาชีวะ
เพื่อจัดให้คุณอภิษฎด้วยได้มาร่วมงานต่าง
มาพูดคุยกันกับคนที่เคยอยู่ด้วยกัน

นักข่าวของเราก็พยายามควานหาควานหาคุณอู๊ด
คุณอู๊ดคุณอู๊ดเนี่ยคือคุณจุรินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบัน

ไม่มาค่ะแก่นำคนสำคัญคนปัจจุบันของพักประชาธิปัตย์ไม่มีใครมาเลย

มีแต่คนสนิทของคุณอภิษฎจริงนะนี่จังหวะหนึ่ง

รักเธอเสมอ

ใช่ค่ะเพราะว่าคือในช่วงที่ร้องไปก็เสียงสั่นเคลือไป
มีอาการร้องไห้ออกมานิดนะคะ
เพราะเป็นการเลี้ยงอำลาไกลเลยละกัน
เพราะว่าคุณกรบอกว่าผมตัดสินใจยื่นหนังสือลาออกแล้ว
เมื่อวันที่สิบห้ามกราคมก็คือวันนี้
หลังจากที่อยู่พักนี้มานานเหมือนกันนะคุณ
อยู่ถึงสิบห้าปีใช้เลิกดีก็คือสิบห้านี่แหละ

และพอหลั่งน้ำตาออกมาคนนั่งข้างล่างจะเหลืออะไรล่ะคะ

ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น
ก็คือนี่แหละค่ะคุณอภิษฎขึ้นมาสวมกอดแต่ว่าพูดอะไรกัน
เนี่ยเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ใช่เอ้าคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนมาด้วยเหรอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคุณชวนหลีกภัย อ่าคนนี้ไม่แปลกแต่แปลกที่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนมาด้วย นะ อ่าคนนี้ไม่แปลกใช่ไหม อืมนั่นสินะ คะเอาอย่างไรก็ตามนะคะข่าวมีอีกหนึ่งกระแสข่าวบอกว่าหลังจากนี้คุณกรณ์จะ

เพื่อที่จะรอตำแหน่งรัฐมนตรี
คือมีกระแสข่าวบอกว่าการที่คุณกรจติกาวานิส
ตัดสินใจลาออกเพราะจะไปตั้งพักใหม่
พอตั้งพักใหม่เสร็จปุ๊บก็จะไปร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
เพื่อรอเก้าอี้รัฐมนตรีสักตำแหน่งหนึ่ง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับนะคะว่าจริงแล้วคุณกรจติกาวานิชเนี่ย
โคต้าพักประชาธิปัตย์ที่เป็นพักร่วมรัฐบาลของพักพลังประชารัฐ
แต่ปรากฏว่าพอบรรทัศน์สุดท้ายผลออกมาค่ะ
ไม่มีชื่อคุณกร ไม่มีชื่อคุณกร

ที่สุดแล้วกระแสข่าวลือที่ออกมาบอกว่าคุณกรจะไปตั้งพักของตัวเอง
แล้วไปได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยจริงหรือเปล่า

จะไปลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพ
เอาว่ากันไปอีกไม่นานรู้แน่นอนนะคะ
สำหรับหลังจากที่การลาออกของคุณกรจาติกวณิชเกิดขึ้นนะคะ